ถ้าคุณจะเข้าไปในหมู่บ้าน
ขอความกรุณาแลกบัตรด้วยครับ

รอปภหัวร้อนชักมีดขู่

คุณผู้ชมค่อยฟังข่าวนี้ไปแล้วคิดเห็นอย่างไรเม้นไว้

หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ปฐุมธานี

ขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยว อ่า กูถ่ายคลิปไว้แล้วนะคะ ได้ เดี๋ยวมึงเจอกู เฮ้ยเดี๋ยว

โอ้โหทำไมต้องต้องขนาดนี้กันนะฮะ
คือในรถเนี่ยคงมากันพ่อแม่ลูกอะ

เอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้แล้วก็ข้อความว่า

พฤติกรรมที่ถือมีดแสดงออกมา

ที่ต่างคนต่างเข้าใจกันผิดพลาดฮะ

อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี

เขาบอกเขาไม่รู้ว่าต้องแลกบัตร อืม
จากนั้นก็ถูกรอปภตะคอกเขาบอกกันตะคอกนะ

ไม่เปิดกระจกแลกบัตร พ่อของเด็กชายที่ขับรถก็บอกไปว่า
ก็ผมเห็นพี่ยกมือตะเบ๊ะทำความเคารพแล้วผมคิดว่าไม่ต้องแลกแล้ว

คุณผู้ชมลองฟังเหตุผลของทั้งสองข้าง
นะ นี่แหละฮะก็โต้เถียงกันแบบในคลิปใส่อารมณ์กันเต็มที่รปภคงฟิลขาดอะ คุณถ่ายคลิปไว้แล้ว นะคะ
คงลืมไปจังหวะนั้นว่าเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย นะแต่ไปหยิบมีดมาเนี่ย มันจะไม่ปลอดภัยนะ อืม

หลังเกิดเหตุฝ่ายผู้เสียหายแจ้งไปที่นิติบุคคลของหมู่บ้านเรื่องเงียบกิ๊บก็เลยไปแจ้งที่โรงพักนะ ฮะ ค่ะ
ให้ตำรวจดำเนินคดีโอ้โหแจ้งข้อหาพยายามฆ่าเลยนะแต่ตำรวจระบุว่า ไม่ได้เหตุยังไม่เกิด
แล้วก็บอกว่าไปคุยกันสิไปคุยกับทนายอาสาเนี่ยที่โรงพักมีไปคุยกันก่อนไป นะฮะอืม
ทนายความบอกว่าน่าจะแจ้งข้อหาข่มขู่ให้ตกใจกลัวได้อย่างเดียว
แล้วต้องไปหาชื่อรบพอผู้ก่อเหตุมาให้ตำรวจ
ผู้เสียหายไม่รู้จะทำอย่างไรครับก็เลยเอาคลิปมาโพสต์ถามชาว

ที่ผมถามไว้ว่าคุณผู้ชมเห็นว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นยังไง
เขาบอกว่าทะเลาะกันมากกว่าที่เห็นในคลิปหรือเปล่า
สองฝ่ายเนี่ย กับอีกความเห็นหนึ่งบอกว่าการเข้าไปในพื้นที่ห่วงห้าม ค่ะ
ก็ควรแลกบัตรตามระเบียบที่กำหนดเอออันนี้ใช่
เมื่อไม่ยอมแลกบัตรก็แค่ไม่ให้เข้าก็จบหรือเปล่า

อ้อมเนี่ย เราอะแลกบัตรตลอด เขาอะทำตามหน้าที่แล้วยิ่งรปภคนที่ถือมีดเนี้ย ก็ให้แลกบัตรดีตลอด อันนี้คือในมุมของคนที่เขาไปที่หมู่บ้านนี้นะ เออ แล้ว อะ อ้อ อืม อืมครับ โอ้แต่ ฝั่งคนขับรถเมื่อสัก ครู่ก็บอกว่าอ้าวก็ตอนไปถึง

ก็นึกว่าไม่ต้องแลกแล้ว ค่ะ รถเข้าหมู่บ้านอย่าหาทำก็คือหมายถึงพี่ต้องแลกบัตร
ใช่ คือจริงๆมันเป็นเรื่องเอาจะใช้คำว่าพื้นฐานไหมคุณผู้ชม เออ
เห็นไม้กั้นอยู่ข้างหน้าเห็นป้อมอยู่ข้างหน้า
เราจะไปคิดว่าเฮ้ยเขาให้เราเข้าไปก็ได้
พอคันหน้าเปิดไม้กั้นเราก็รีบไป
จริงมันก็ไม่ได้ต้องแลกบัตรตั้งแต่แรกเลย

บอกว่าดูเบาะรถดูพวงมาลัยเอาดูรถ
ทรงกำลังตั้งตัวเอารู้เลยคนที่อยู่ในรถ
แต่เรื่องหนึ่งคือการเอามีดออกมาอันนี้ก็ไม่ควร
อันนี้ต้องยอมรับว่าไม่ควรไม่ควรนะฮะ